กับลมนี่แหละค่ะที่มันกระโชกแรง
พาไปดูหน่อยกำลังจัดงานกีฬาสีอยู่
แล้วเต็นต์ในงานเจอลมแรงมันปลิ้วแบบนี้เลยค่ะ
ไอ้ที่เห็นวิ่งวิ่งอยู่ไม่ใช่แข่งกีฬาอยู่นะ ครับ

กองชงกองเชียร์อยู่ไม่ไหวแล้วอะ
คือมาเนี่ยมาทั้งเสาใช่ไหมพี่บุ๊คดอม

เนี่ยค่ะแล้วมันก็แบบโอ้โหตีรังกาพัดแบบนี้

น้องดัมเมเยอร์โอ้โหถือคาทาวิ่งหนีด้วยค่ะ

สภาพเต็นต์ที่มันกลิ้งไปกับพื้นหลายตลบเป็นร้อยเมตรอะ
ทับเด็กด้วยนะแล้วเด็กก็เจ็บด้วยค่ะ
นี่เกิดที่บ้านปากาฮารังที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะ
เกิดเมื่อวานนี้แล้วนักข่าวของเรานะ

สนามฟุตบอลนะคะเขามีการแข่งกีฬาประจำหมู่บ้านอยู่
เด็กที่มาแข่งกีฬาเจ็บสามคน
หนึ่งในนั้นนะคือน้องสิบขวบ
น้องเจ็บตรงคอตรงไทยทอย
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อน
ถามว่าอาการน้องตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

ถามเจ้าของคลิปหน่อยคนที่เขาถ่ายคลิป

ตอนนั้นฝนตกลมแรงพัดเต็นต์
เต็นต์มันไม่ได้ผูกยึดเอาไว้อย่างแน่นหนาค่ะ
ก็เลยปลิวมาทับร่างเด็กที่เล่นอยู่แถวนั้น

ทำอะไรไม่ถูกแล้วก็มีพี่เลี้ยงหลายคนเลย
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยนะหลังจากเกิดเหตุโอ้โหดูสิความแบบ พัง ระเนระนาด ไปหมด เลย คือเขาบอกว่าหลัง อื้อฮือ พินาศเลย เออ
จะเกิดเหตุเนี่ยก็ต้องมาผูกแล้วก็ยึดขาเต็นท์เอาไว้ให้แน่นๆโอ้โห มันไม่ใช่ไป
แค่ผ้าใบเนี่ยต้องตอกให้แน่นเลยนะคะ โอ้น่ากลัวนะฮะ